นี่เลยค่ะรายการใหม่แกะกล่องทางไทยรัฐทีวีนะคะ
สำหรับรายการตัวแม่มาแล้ว
ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกันของสามตัวแม่

คืนจอมาเมาส์มอยกับแม่ลิเดียสรรรัตน
ปะทะกับพี่หนิงปณิตา
ซึ่งคราวนี้เนี่ยพี่หนิงเขาบอกว่าขอตอบผมยาวเปลี่ยนลุคสวยแซ่บ
อันนี้คือคุณแม่ลิเดียนี่คือเอาหกคอมเมนตีรังกาแล้วนะคะ
เขาบอกนี่เป็นเทปแรกที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก

สุวัจนีนี่มีล้มด้วยนะในรายการเออเดี๋ยวต้องรอดู
ส่วนพี่หนิงเนี่ยเขาบอกว่าแม้สามีเนี่ยจะไม่สนใจสักเท่าไหร
แต่ชีหนิงก็อยากทำเพื่อเป็นสีสันรายการใหม่ในการตอบผมในครั้งนี้นะคะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังพี่หนิงเปิดใจถึงรายการตัวแม่มาแล้ว
ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที
ที่มีความหลากหลายคือมันมีแขกรับเชิญที่แบบทั้งที่เป็นดารา
แขกรับเชิญที่เป็นคนในสังคม
หรือว่าแขกรับเชิญที่เป็นชาวบ้านทั่วไป

มันก็เลยแบบว่าจะได้ประกอบกันมันจะได้เซ็ตผมได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้
เปลี่ยนลุคใหม่เป็นไงคะสามีว่าไงบ้างเอ่ย

นางไม่รู้หรอกนางก็นางก็หรือว่าจริงนางรู้
แต่จริงสุดท้ายนะความสวยอะ
เป็นอะไรที่มัดใจสามีไม่ได้หรอก

ผมคมป่ะ ต้องฟังไว้นะ ต้องฟังแม่หนิงนะจ๊ะตัวแม่มาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องรอฟังในรายการและพิธีกรสามสาวนี้นะคะลิเดียจรันรัตน์หนิงปณิตากิ๊กสุวัจ
จากรายการตัวแม่มาแล้วเขาจะมาเปิดตัวครั้งแรกในรายการข่าวใส่ไข่
เย็นนี้เลยหลังจบบันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะคะ
ส่วนรายการเนี่ยจะออนแอร์จริงวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ
รายการตัวแม่มาแล้วนะคะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส
เวลาบ่ายโมงสามสิบห้านาทีใครที่
เป็นแฟนคลับของบรรดาแม่ก็อย่าลืมติดตาม
บอกเลยว่าแค่เทปแรกเนี่ยเห็นคุณแม่ลิเดียเอาหัว หมก พื้นแล้วหัวลง แล้วค่ะ
คุณแม่กิ๊กสุวจนีของเราล้มด้วย

ส่วนพี่หนิงปณิตาก็มาในลุคใหม่ผมยาวก็ต้องรอดูกันนะจ๊ะ

แม่มาแล้วค่ะมาบุกข่าวใส่ไข่แล้วแน่นอนวันนี้นะคะ